พลิกใช่ไหมพลิกเนี่ย คนที่แก้ผ้าแก้ไปรอบเลยบางคนก็ร้อยรอบมาเก้าสิบเก้ามา
งิ้วงิ้วแก้ผ้า เขาทำไงครับ ก็แก้ผ้าหมดแล้วก็ดับไฟแล้วก็วิ่งวนหลวงพ่อ
ก็จุดธูปบอกหลวงพ่อว่า ฉันบนบนงิ้วไว้นะไม่ถูกทหารก็มาแก้ให้ขี่รบ
แล้วแต่เขาจะบนกี่รอบ เก้ารอบเขาก็วิ่งรอบเก้ารอบ ทุกปีมีเยอะทุกปีเดียว
บน่ะ ตีปี๊บกันน่ะ ก็ตีปี๊บแล้วก็เล่นงิ้วกันไง
แล้วหญิงยังมีเลย เขาก็บ่นกัน